ดูกันหน่อยละกันสำหรับกรณีพบทบ.
จริงตั้งแต่หลังน้ำตาออกมาเนี่ย

รวมถึงหลายถ้อยคำที่พบทบแถลงออกมา
คนก็จับไปดึงโยงประเด็นนั้นจับประเด็นนี้กันเยอะ

พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้
เพื่อรับข้อร้องเรียนจากกำลังพลโดยตรงเลย
สำหรับประเด็นไอ้เรื่องของต้นเหตุต้นตอที่มันทำให้บานปลายมาสู่เหตุกราดยิง Terminal ยี่สิบเอ็ด
ที่นครราชศรีมาสำหรับ เจ้าหน้าที่กำลังพลคนไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
เปิดตามเวลาราชการเลยจันทร์ถึงศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์นะไม่เป็นไร
ไม่มีคนไม่เป็นไรบันทึกข้อความเสียงเอาไว้ให้ทหารที่ถูกเอาเปรียบเนี่ย
ต้องแต่เขาบอกนะทหารผู้ที่ถูกเอาเปรียบจะต้องแจ้งชื่อตำแหน่ง
หมายเลขประจำตัวและสังกัดให้ทราบว่าคุณคือบุคคลที่มีตัวตนจริง
พบทบให้คำมั่นว่าข้อมูลที่คุณบอกมาจะเป็นความลับ
โอ้โหต้องแจ้งสังกัดยืนยันตัวบุคคลเลยเหรอ
ก็ไม่รู้เผื่อใครโทรมาแกล้งอะคุณนึกออกไหม
แล้วคนรับสายใช่พบทบไหมอะ
ไม่รู้ก็บอกพบ บางทีก็เราจะกล้าเปิดเผยไหมนะ
พบทบบอกว่าจะจัดเจ้าหน้าที่รับสาย
ซึ่งท่านบอกนะคะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้โหข้อความแน่นมาก
คนส่งมาร้องเรียนเรื่องเบี้ยเลี้ยงเรื่องนู่นเรื่องนี่
ก็มีการส่งไปถามผู้บังคับหน่วยแล้วด้วย
เพื่อให้ทำการแก้ไขขั้นต้นมีการลงโทษ

คุณลองฟังเสียงพบทบหน่อย
มีความเป็นห่วงตัวท่านเองเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงาน
ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับแก้
ผมเองก็เป็นเป้าหมายเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นการที่ผู้บังคับบัญชาต้องทำตัวเป็นตัวอย่าง

ผมพูดอยู่เสมอว่าต้องบังคับตัวเองด้วย
ถ้าวันนี้ท่านไม่บังคับตัวเองให้อยู่ในกรอบในระเบียบในวินัย
นะครับ ไม่พัฒนาคุณภาพความรู้สมรรถภาพร่างกาย

หลายคนตั้งคำถามกับผบทบนะว่า วันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านถึงร้องไห้ ท่านก็ก็บอกอะค่ะว่า จริงๆอะเห็นเป็น
ที่สุดก็คือการสูญเสียลูกน้องสูญเสียผู้ปฏิบัติหน้าที่โดย
พาะพลทหารเมธาเลิศสิริพลทหารเมธาคือคนที่ยืนรักษาการประจำการอยู่ที่คลังสรรพาวุธ
ที่ถูกยิงจนเสียชีวิตตอนที่คนร้ายบุกเข้าไปปล้นคลังแสงนั่นนะคะ
ระหว่างยืนยามรักษาการแต่คนกลับไปมองแต่ว่ากองทัพหละหลวม
คือเราไปเจอท่านหลังจากที่ท่านมาร่วมทดสอบสมรรถภาพกำลังพล
ท่านก็จูงสุนัขทหารพันเยอรมันเชฟเพิร์ด
หมวดสุนัขทหารกองบัญชาการกองทัพบกมาเดินออกกำลังกายด้วย
หลังจากนั้นท่านก็ขึ้นไปห้องทำงานนะคะ
ข้อความสั้นแสดงความรู้สึกส่งต่อให้คนใกล้ชิดแล้วก็สื่อมวลชนได้อ่าน
หลังจากที่ต้องยอมรับนะคะสื่อโซเชียลทุกช่องทาง
โจมตีท่านหนักมาก หนักมากจริงๆ ท่านก็ระบุบางช่วงบางตอนบอกว่า หนักมากครับอืม
สุนัขทหารยังรู้จักสำนึกบุญคุณกองทัพบก
รู้สึกรักและหวงแหนมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ถูกฝึกมาให้ปฏิบัติหน้าที่
ซีบร่าเขาไม่เห่าพร่ำเพลือมีมารยาทและมีความรับรู้ถึงความรู้สึกของมนุษย์
ถ้าเจ้าซีบร่าสุนัขทหารตัวนี้พิมพ์ทวิตเตอร์เป็น
เล่นเฟซบุ๊กเล่นไอจีได้คงสนุกแน่
ถ้าเจ้าซีบร่าอ่านหนังสือออก มันคงมองเห็นพวกที่โพสต์ข้อความที่สร้างให้เกิดความเกลียดชังกันในระหว่างเพื่อนมนุษย์
โพสต์ข้อความชังชาติและเจ้าซีบร่าก็คงอยากเป็นซีบร่าเหมือนเดิม
คงกลัวที่จะกลายเป็นมนุษย์พวกนั้น

อะแรงมาแรงกลับไม่โกงเอาสิ
แล้วก็ยังคงรุนแรงร้อนแรงต่อในทวิตเตอร์ในเฟซบุ๊คเต็มไปหมดเลย
แต่อันนี้ก็ซีบร่าเป็นสุนัขตำรวจใช่ไหมของท่านเนอะ